คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้ที่ไปพบศพผู้หญิงคนนึง
ถูกทิ้งเอาไว้ข้างทางที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วก็ลักษณะของศพก็คือเหมือนถูกห่อด้วยผ้าห่มด้วยผ้านวมเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคนก่อเหตุคือสามีนะ
สามีเป็นคนก่อเหตุอ้างว่าทำไปเพราะความหึงหวงค่ะ
ตำรวจไปจับเนี่ยค่ะนายสุชาติกันภัยหรือในหมูอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
ตามหมายจับของสารภูเก็ตนะคะคนนี้ค่ะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ไปจับได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะในอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ
นำตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดภูเก็ต คือนายสุชาติเนี่ยค่ะ
ก่อเหตุยิงภรรยาตัวเองค่ะยิงนางโสภา อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดแพร่
พรางศพก็คือเอาผ้าเป็นผ้านวมนะคะเหมือนกับผ้าห่มเนี่ย
ห่อศพเอาไว้ ไปทิ้งเอาไว้ริมถนนสายป่าตองกะรน
ก่อนถึงสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดภูเก็ตเมื่อช่วงเที่ยง ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
นายสุชาติก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะแล้วก็อ้างว่าทำไปเพราะความหึงหวง
กลัวว่าภรรยาปันใจให้ชาย อื่นทะเลาะกันทำร้ายร่างกายภรรยา วิดีโอนะ

นำศพขึ้นรถสามล้อพ่วงข้างหรือว่าซาเล้งอะค่ะ เอาศพไปทิ้ง ใช่ค่ะประเด็นคือมีคนช่วยแบกศพค่ะ มีคนช่วยค่ะ นายอาซีดอายุสามสิบแปดปีช่วยนะคะไป ด้วยกันนะคะนี่ มีภาพกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ นี่ไงฮะ โอ้โห ครับ
ตำรวจตามตัวนายอาซิสได้แล้ว
ในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ตัวนายอาซีสเนี่ยยอมรับว่าช่วยเอาศพไปทิ้งจริง
แค่ช่วยเอาศพไปทิ้งไม่เกี่ยวกับการฆ่า

แล้วก็สามีพระยาคู่นี้ทะเลาะกัน
ตัวนายอาซิสบอกว่าก็เดินออกไปตรงอื่น
พอได้ยินเสียงปืนดังก็เลยรีบวิ่งกลับไปดู
เห็นว่านายสุชาติยิงภรรยาเสียชีวิตนายสุชาติก็เลยขอว่าช่วยหน่อยช่วยเอาศพภรรยาไปทิ้งหน่อย
ข้อขานะคะร่วมกันอำพลางศพด้วยนะคะ

นำตัวนายสุชาติและนายอาซีสไปจุดเกิดเหตุ
ไปทำแผนครับคนมารอดูกันเยอะมาก
ก็ตะโกนส่งเสียงประนามการกระทำที่โหดร้าย